คุณผู้ชมเรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ
กรณีที่อาสาตำรวจหรือว่าตำรวจบ้าน
ถีบรถจักรยานยนต์ทำให้มีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ก็มีหลากหลายความคืบหน้า
ทั้งเรื่องของการโยกย้ายในตำรวจในพื้นที่
เรื่องของคดีแล้วก็เรื่องของการจัดพิธีศพด้วย
ไปดูเรื่องของคดีกันก่อนนะคะ
ตั้งพิพัฒน์อาสาสมัครตำรวจสพสำรงเหนืออายุ สามสิบเก้า ปี
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุถีบรถจักรยานยนต์นายธนกรศรีชาติหรือบอส
จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยมิตรอุดม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาก็ถูกพนักงานสอบสวนสพสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
นำตัวไปฝากขังสารจังหวัดสมุทรปราการ
ก่อนนำตัวกลับมาเรือนจำสมุทรประการเพื่อควบคุมตัวตามกฎหมาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ส่วนบรรยากาศการจัดพิธีชาปนกิจ
ที่สาลาหนึ่งวัดด่านสำโรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสวดพระพิธรรมศพในบอส
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ
โดยมีพันธบทเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสำรงเหนือ
พันตำรวจโทสุรศักดิ์มีวิริยกุล
รองผู้กำกับการปราบปรามและพันตำรวจโทไตรมิตร

เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพ
พร้อมกับฟังสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็นำเงินส่วนตัวมอบให้กับนางชนะนิดมันเจริญ
อายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เป็นการช่วยเหลือเกี่ยวกับการจัดงานจำนวนหนึ่ง
ซึ่งแม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์

ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดงานแล้วก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจ
เกี่ยวกับการจากไปของลูกชาย
หลังจากนี้จะดำเนินการต่อไปอย่างไร
ก็ขอให้เสร็จสิ้นงานศพก่อนแล้วก็จะปรึกษากับทางญาติอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งการสวดบำเพ็ญกุศลเนี่ยจะสวดสามวันนะคะแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพวันที่สามสิบเมษายน
ตอนที่พันธ์ตำรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ภูมิกับสพสำรงเหนือไปงานศพคือไปงานศพในช่วงเย็นใช่ไหม

แต่จริงแล้วตัวผู้กำกับเนี่ย
ถูกเด้งถูกโยกถูกย้ายแล้วนะย้ายแล้ว
เพราะว่าในช่วงเช้าสิบโมงกว่า

แต่ก็ได้ไปร่วมงานแสดงความเสียใจด้วยนะคะ

ครับด้านการโยกย้ายกันบ้างนะคะ
พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็มีคำสั่งย้ายสามนายด้วยกัน
ก็คือผู้กำกับการสพสำรงเหนือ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

แล้วลักษณะของการจับคุมตรวจค้นแล้วไม่พบยาเสพติด
แล้วมีการขอเรียกรับเงินด้วย
ตอนนี้ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
ก็บอกว่าจะต้องตรวจสอบประวัติของอาสาตำรวจนายนี้
เพื่อที่จะดูซิว่ามีความผิดอื่นอีกหรือไม่นะครับ